มาดูเรื่องราวที่สืบเนื่องมาจากการบริจาคช่วยเหลือกัน
คือต้องยอมรับว่าสังคมไทยเราเป็นสังคมแห่งความมีน้ำใจ
เห็นใครเดือดร้อนเราก็คือถ้าช่วยได้ก็ช่วย
ใช่ไหมเพราะว่าก็อยากจะให้พ้นจากความทุกข์นะครับ
ทีนี้มันมีกรณีอยู่กรณีหนึ่งนะครับ
มันก็จะคล้ายกับอีกหลายกรณีที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับ
นักแสดงหนุ่มคนหนึ่งอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับเขาชื่อที
ภูมิธนวัฒน์บุญลือประดิษฐ์นะฮะตอนที่เป็นนักแสดงมีงานเล่นหนังเล่นละครอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อาจจะไม่ได้โด่งดังมากนักแต่ก็มีงานอยู่พอสมควร มีผลงาน ก็มีผลงานอะ
แต่ที่เป็นที่รู้จักมากขึ้นไปอีก
ก็คือเมื่อสักช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
หนุ่มทีวัยสี่สิบเอ็ดปีคนนี้เขาอัดคลิปนะฮะ
บอกเล่าถึงอาการป่วยของเขาบอกว่าป่วยหนัก
ตอนนี้เขาเป็นวรรณโรคทับตับและต่อมน้ำเหลือง
เป็นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ฟังเสียงตรงนี้นิดหนึ่ง เราคงได้พบกันอีกไม่นาน ทีก็จะสู้ จนตราบลมหายใจสุดท้าย ของชีวิต ยังไงก็กราบขอความช่วยเหลือ กราบขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วย
เห็นไหมสู้พร้อมเดี๋ยวลองเทียบกับภาพตอนที่เขายังรับงานแสดงอยู่สิ
ค่ะพอป่วยแล้วก็ผอมไปเยอะ ใครเห็นก็สงสารอะนะนี่เห็นไหม
ใช่ คือบอกว่าเขาเนี่ยทำงานไม่ได้แล้วต้องลาออกมารักษาตัวนะ
แม่ก็ลำบากอยู่กันสองคนพี่น้องทิ้งไปหมด
แม่ก็เป็นเบาหวานเป็นความดันตัวเองก็เป็นวรรณโรคทับตับและต่อมน้ำเหลือง
ตอนเนี้ยอาศัยอยู่ที่บ้านเอื้ออาทรที่จังหวัดเชียงใหม่ ใครเห็นก็สงสาร ใช่
ที่สุดแล้วครับเขาอัดคลิปเมื่อหนึ่งกรกฎาคมนะ
คนก็เริ่มเห็นใจหลั่งไหลบริจาคเงินช่วยเหลือกัน
กองวรรณโรคกระทรวงสาธารณสุขก็ไปช่วยเหลือเรื่องการรักษา
คือทีเนี่ยไม่ต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาลอีกแล้ว

นี่ฮะเอมมี่เขาก็อัดคลิปขอให้ช่วยกันหน่อย
ตลอดเดือนกรกฎาคมพีโพสต์ภาพและคลิปของตัวเอง
พร้อมทั้งเลขบัญชีส่วนตัวเพื่อขอรับเงินบริจาค

ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
อัดคลิปบอกว่าตัวเองอาการยังหนักอยู่นะ
ยังหนักอยู่อยู่บ้านเอื้ออาทรที่เชียงใหม่เนี่ย
แล้วอาจอยู่ได้อีกไม่นานด้วยพร้อมกับแนบเลขบัญชี
ขอรับเงินบริจาคอีกครั้งหนึ่งแต่ทีนี้คนเริ่มตั้งข้อสังเกตแล้ว
บอกเอ๊ร้องไห้ทุกครั้งมันอัดคลิปแบบมันจริงหรือไม่จริง
อะไรอย่างเงี้ยนะ ถัดมาอีกสองวันเริ่มมีการเปิดเผยข้อมูลว่าที
ไม่ได้อยู่บ้านเอื้ออาทรแล้วนะแต่ อยู่บ้านเดี่ยวหลังใหม่
ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
แล้วมีรถยนต์จอดอยู่หน้าบ้านอีกหนึ่งคันด้วย
ทำไมความเป็นอยู่มันดีขึ้นมากแบบ หน้ามือเป็นหลังมือ
ค่ะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปหาคำตอบมาให้นะคะ
ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่เปิดบ้านให้ทีมข่าวเข้าไปสัมภาษณ์
บอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านเช่า มีคนที่เขาเมตตาคิดค่าเช่าแค่ สองพัน บาทต่อเดือน อืม
อืมส่วนรถที่จอดอยู่หน้าบ้านไม่ได้ผ่อนมาหลายเดือนแล้วไฟ
กำลังจะมายึดทียืนยันว่าเงินบริจาคได้มาแค่ประมาณห้าหมื่นบาท
เก็บไว้ซื้อยา ซื้อยาให้แม่ด้วยค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันด้วย
ยืนยันว่าเงินบริจาคแค่ห้าหมื่นจริงจริง อ่า ต่อมาค่ะเอมมี่แม็กซิมที่เคยมาโพสต์ช่วย
ให้ช่วยกันบริจาคให้ทีเนี่ยนะเธอออกมาบอกเลยว่ายอดบริจาคไม่น่าจะใช่แค่ห้าหมื่น
น่าจะเป็นหลักแสน แล้วก็บอกทีเลยว่ายอมรับความจริงเถอะ
เธอออกมาบอกว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินบริจาคเลยนะ แล้วก็มารู้ทีหลังว่าเงินบริจาคเนี่ยน่าจะมีอย่างน้อยๆห้าแสนบาท
อืม ยี่สิบแปดกรกฎาคมเอมมี่บอกว่าอะรู้ตัวเลขเงินบริจาคแล้ว ครับ
มันไม่ใช่ห้าหมื่นแปดล้านบาท ไม่ใช่ห้าหมื่นและไม่ใช่ห้าแสนด้วย
แปดล้านบาท เรียกร้องให้ทีออกมาชี้แจงกับสังคมเพราะเธอบอกว่าเธออาจจะโดนผลกระทบไปด้วย แปดล้านเหรอ
เพราะเธอเป็นคนออกมาช่วยช่วยโพสต์ให้คนช่วยบริจาค ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของทีอีกรอบ
คราวนี้ทีเงียบเก็บตัวเงียบคนในบ้านออกมาบอกว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เพราะทีป่วยหนักความดันขึ้นสูง
แต่รถที่เคยจอดอยู่หน้าบ้านไม่มีแล้วนะวันนั้นที่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปอีกรอบนึง
ที่สุดแล้วเมื่อถูกสังคมถามหนักๆเลยนะครับ เมื่อวานนี้สามสิบกรกฎาคมทีต้องออกมาแถลงข่าว
พร้อมกับเอมมี่แม็กซิมที่ยื่นมือมาช่วยเหลือด้วยยอมรับว่าได้รับเงินบริจาคมาแปดล้านบาทจริง
แต่ไม่ได้ใช้จ่ายอย่างสุรุยสุรายตอนนี้ยังเหลืออีกเจ็ดล้านห้าแสนบาทห้าแสนเนี่ยเอาไปใช้หนี้บัตรเครดิตกับหนี้ที่ยืมเข้ามา
เหลือในบัญชีตัวเองหนึ่งล้านห้าแสน อ่าแล้วที่เหลือเขาบอกว่าเขาเก็บในบัญชีของแฟนหนุ่มฮะ เพราะว่า ไม่งั้นเขาอาจจะถูกอายกอายัดจากหนี้สินอะไรพวกนี้ครับ ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
เขามีรถสองคันพี่ก็เลยขอผ่อนกับเขามีบ้างไม่มีบ้างก็ว่ากันไปตามภาษาแฟนเนาะจน
จน ป่วยออกจากงานก็ไม่ได้ส่งเขาสี่ห้าเดือนก็เลยคืนเขาไปพอคืนเขาไปปุ๊บชื่อรถเช็คได้เลยครับว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้ชื่อทีแล้วก็ไม่ใช่ชื่อเขาเป็นชื่อน้องเขยเพราะว่าเขาก็ยังผ่อนอยู่เหมือนกัน
วันนี้บ้านก็ไม่ได้ซื้อก็เช่าเขาเขาตกลงกันว่าทำเล็กไม่ได้ใหญ่แต่กล้องมันแพลนมาใหญ่ซึ่งพี่ก็ไม่ได้รู้ไม่ได้ทราบไม่เกี่ยวกับเงินพี่เลย
ใช่ไม่เกี่ยวกับเงินที่ทุกท่านบริจาคมาเลย เงินทุกท่านที่บริจาคมาเป็นตังกุยถั่งเช่า เห็ดหลินจือ ยาต้านลดความดันให้แม่ทั้งนั้น
ตอนหนึ่งต้องกราบขอบพระคุณแล้วก็กราบขอโทษ ทุกๆท่านที่ทีไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดตั้งแต่แรกและทำให้เข้าใจผิด
ผมจะไม่ดราม่าแล้วผมจะไม่ร้องไห้ของเงินแล้ว ถ้าจะช่วยผมก็เป็นตุ๊กตากับกระเป๋ากับอะไรที่ผมจะโพสต์ขายจะดีกว่าครับผม
ที่สุดก็ยอมรับว่าได้แปดล้าน ไปอยู่ในบัญชีชื่อของแฟนนุ่มซะเยอะ ค่ะ
ที่บริจาคให้เขาก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าก็บริจาคแล้ว
แต่เขาก็สงสัยว่าแล้วทำไมไม่พูดความจริงตั้งแต่แรก
นี่ไงต่อไปเวลามีคนเดือดร้อนเนี่ย